ประจำทุกปีนะคะที่จะมีการมอบอาหารพระราชทานให้กับผู้ที่เดินทางที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยคึกคักเช่นเคยนะคะ
ในเดือนวันแม่แห่งชาติสำหรับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยและเหล่าคนบันเทิง
โดยในปีนี้นำทีมโดยนักแสดงวิกหมอชิตยูโรยศวรรษภูมิเกียรติภูมิและมะเหมี่ยวพัชรดา
โดยพระเอกหนุ่มยูโรเผยว่ารู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการดีครั้งนี้ค่ะ
และไหนก็เจอตัวหนุ่มยูโรแล้วก็เลยขอถามถึงกระแสข่าวเมาส์
ที่ว่าเจ้าตัวเป็นน้องรักของพระเอกรุ่นพี่เวียสุกลวัฒน์ถึงขั้นที่หนุ่มเวียเนี่ยทั้งผลักทั้งดันให้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง
อันนี้จริงหรือเปล่าไปถามหนุ่มยูโรกันเลยจ้า
แปดก็พอ แต่ว่าเป็นลูกหม้ออยู่ช่องก็ดันเต็มที่เพราะว่าพี่เวียสนับสนุน
ครับผมน้องรักพี่เวียเหรอ?
ใช่ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันครับก็

เป็นให้ความสนับสนุนดีกว่าใช่ครับ
เขาก็จะสนับสนุนแบบคอยสอนคอยบอกทริคต่างในการแสดงแบบ
เขาพี่เวียซุปเปอร์สตาร์แล้วเราได้แบบ
เขาได้มองเราเป็นน้องมันก็ดีใจครับ
มีโอกาสได้เห็นผลงานละครคู่กันไหมคะ
เห็นเขาพูดอยู่นะแต่ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นพี่เวียเคยพูดอยู่ว่าจะเอาผมไปเล่นแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เรื่องนี้ก็ยังไม่รู้แต่ที่รู้คือเขากำลังจะมีผลงานที่เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มยูโรก็อย่าลืมติดตาม
แล้วการเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยบู๊กันแหลกเลย นี่ไงคุณผู้ชมค่ะถ้าจะดันเป็นซุปตาของช่องนะคะบอกเลยว่าไม่ติดรูปร่างหน้าตาหุ่นเหินแม่
บอกเลยโดนใจสาวเป๊ะนะคุณผู้ชมค่ะ